วานหล่อนก็หายไปอีกหล่อนกินเจไหม

เพราะหล่อนไปย้อมผมสีดำห้องผมงอกหล่อนหายไป
หนูไม่มีหงอกคุณแม่ ที่หนูสวยขึ้นเพราะว่าหนูทำดีคิดดีกินดี ยังไม่มีหงอก
แล้วก็อยู่กับเจทำให้หนูดีขึ้น

อย่าใช้ข้อกินเจกินมังดีกว่าเน

กินเจก็ต้องถือศีลด้วยนะจ๊ะ
พอคุณแม่ทำบุญปุ๊บมารพจนเยอะเลย

เธอกินเจเหรอต้องถือศิลป์ด้วยนะไม่ใช่
ก็นั่นไงเรากินมังสะกันแล้วกันเถอะพวกเรา
คนเธอก็ไม่ได้แล้ว เธอทันฟังเขาหรือเปล่า
เจเห็นไหม เช่น ไม่คิดเรื่องลามกจกกระเปดด้วยคุณแม่
มันหลอกด่าฉันเธอฟังไม่รู้เรื่องเหรอรถเมย์อีบ้า

หลอกด่าเอาอย่างนี้ดีกว่า
จังหวัดที่ตอนนี้คนถูกหวยเยอะที่สุด
เมื่อปีที่แล้วเนี่ยสถิติเราให้ที่จังหวัดอุดรธานี
อุดรธานีถ้าสมมุติหวยเก้าสิบล้านเป็นจริง
ค่ะแสดงว่าอุดรธานีได้ตำแหน่งกลับมาว่าคนลาวไปซื้อ
แต่จนถึงณวันนี้ก็เห็นเงียบไปเลยยังไม่มีคนมาขึ้น

แต่ล่าสุดครับเป็นเรื่องฮือฮาที่จังหวัดนครพนม
นี่เป็นเสียเจ้าของธุรกิจร้านจำหน่ายยางรถยนต์แห่งหนึ่ง
เขตเทศบาลเมืองนครพนม
ที่สุดเฮงเลยจริง

รับเงินไปเก้าสิบล้านบาท
หลายวันแล้วทำไมเพิ่งบอกอะ

แต่หนูเชื่อพญานาคนี้เพราะอะไรรู้ป่ะ
ญานาคองค์นี้ไม่ได้ใช้งบของรัฐบาล

ปรากฏว่าพญานาคหาเงินสร้างเองหมดเลย
แล้วนี่คือริมแม่น้ำโขง ริมแม่น้ำโขง ที่แต้วไปลำไง จริง จะบอกว่าสวยมากด้วยอันนี้ริมแม่น้ำโขงตรงนครพนมเนี่ยนะคะบรรยากาศดีมาก
สร้างประมาณสักพักหนึ่งค่ะ
สร้างปีกว่าแล้วตั้งแต่สมัยนาคีดังตอนนั้นแต้วไปลำ
ที่เขาทำเขื่อนแล้วเป็นที่นั่งตรงนั้นบรรยากาศดีแล้วแบบตอนเย็นไปเดินแบบสวยเลย

คือเขาไปบนที่นี่ไว้แล้วสิเขาถึงมาแก้บน
ไม่ใช่คนแรกสจมดดำเคยสัมภาษณ์ในมวยสจงสจธุรกิจกำลังที่จะพัง
พังไปบนที่นี่ก็จะสำเร็จเกิดขึ้นมา
อย่างเช่นพวกสจพวกสสบางคนบอก
เขาเชื่อเพราะว่าปกติเนี่ย
ถ้าตามวัดตามวาก็จะเรียรายเงินคน

ธรูปอันนี้เราพูดกันแบบว่าอย่าโลกสวย

เริ่มสร้างพญานาคองค์นี้

แล้วก็เขาบอกว่าแปลกทั้งหมด

ยังไงเราคนไปขอว่าขอให้สร้างเสร็จ

โรงพยาบาลรถรถแอมบูแลนซ์ของนครพนม
รถพวกเครื่องปั๊มหัวใจ

อย่างล่าสุดเนี่ยเก้าสิบล้านบาท

นี่คือวันงวดตั้งนานแล้วเขาถูก

โอ้ไม่ใช่ต้นปีก็กลางปีสิบหกกรกฎาคม

มันเป็นกระห่าวแพทย์สะพัดออกไปอยู่แล้วว่าคนถูกหวยตรงนี้เก้าสิบล้านบาท
แต่ตลอดระยะเวลาเจ้าตัวเขายังไม่เปิดตัว
เพราะเขารู้ว่ามันคือข่าวดัง

ตัวเขาเองเขามีธุรกิจอยู่แล้วเขาเป็นธุรกิจจำหน่ายยางรถยนต์
ว่าปางอะไรทำไมถึงมีหลายสี
พญานาคเจ็ดเซียนที่จริงพญานาคองค์นี้เขาอยู่ที่ลาวนะพี่เดี๋ยวจะกลับมาเล่าให้ฟัง
เจ้าตัวเนี่ยเขาไม่ได้ออกมายืนยัน
เพราะว่าหนึ่งเขาไม่ได้แบบว่าร้อนเงินที่ต้องไปรีบไปขึ้นเงิน

มีธุรกิจอยู่แล้ว หลายคนเชื่อว่า

โดยหลังถูกรางวัลก็ได้นำเครื่องสักการะบูชา
อย่างแรกที่ต้องมาไหว้พญานาคตรงนี้

มาแก้บนองค์พญาศรีสัตนคราช

เขารวยมาก่อนที่จะได้เก้าสิบล้านเนี่ย
ก็จ้างวงดนตรีหมอรำชื่อดังแห่งเมืองอีสาน
นกน้อยอุไรพร
มาเปิดเวทีคอนเสิร์ต

ถ้าสมมุติจะพูดถึงเชื่อในเรื่องพญานาค
ต้องคิดถึงสิริพรอำไพพงศ์

มีโชคทุกมื้อ ถูก

แสดงถวายต่อองค์พญานาค
ประชาชนนี่หลายพันคน

แม่นกน้อยอุไรพรกับนางจันดีแสง

แล้วก็ทีมงานก็ได้สักการะบูชาศรีสัตนค

เสี่ยงโชครางวัลใหญ่ที่มีเลขท้าย
ในโอกาสครบรอบ หกสิบสอง ปีวันเกิดเขา

วันคล้ายวันสิบเอ็ดตุลาคมเพื่อถือเลิก
นำคณะมาจัดแสดงถวายพ่อพญานาค

ซึ่งการแสดงที่ถือว่าเป็นเวทีแรก

คนถามว่าพญาศรีสัตนคราชจริงแล้ว

หมายถึงว่าที่หนองคายเขาก็มีแลนดมาร์คของเขา
ที่มุกดาหารเขาก็จะมีแลนด์มาร์คเขา

ถ้าสมมุติเราคิดถึงนครพนมจริงเราคิดถึงพระธาตุพนม
พระธาตุพนมจะต้องนั่งรถออกไปตั้งไกล
จากจากตัวเมืองต้องนั่งรถออกไปไกล
มันก็เลยเป็นไม่มีจุดเด่นแลนด์มาร์ค
ตอนแรกเขาสร้าง
ก็ให้คนออกแบบที่กรุงเทพอยู่กรุงนนทบุรี

สร้างพญานาค โรงงานไฟไหม้เลยนะคะ อืม
เพราะว่าไปออกแบบมาเป็นแบบของ

ใช่นะ ไม่เหมือน โรงงานไฟไหม้เลย
โรงงานไฟไหม้จนก็จนจะต้องมาเป็นแบบอย่างนี้
ที่แบบว่ามีความเป็นล้านช้าง
ต้องมีความแบบเขาเป็นคนลาว

จะเป็นพญานาคที่ทำมาจากปูน
ปั้นปูนซะส่วนใหญ่ในประเทศ

แล้วอย่างที่บอกคนไปขอแล้วได้เงิน

แล้วจะเอาเงินที่ไหนสร้างไม่ต้องไปของงบอบจงอบจ.
เขาหาเงินเขาสร้างเขาเองเลย จนเงินที่สร้างพญานาคองค์เนี้ยอืม
พยาบาลเหลือกลับไปสร้าง รถ ambulance ทั้งหมดของตอนนี้ไม่ต้องของบรัฐบาลแล้ว นี่ ลงมาอะไรวะเนี่ยตั้ง ชื่อตั้งชื่อว่าอะไร เนี่ยอยาก รู้จัง เออ ก็โรง พยาบาลที่นั่นน่ะเนาะ ห้องฉุกเฉินตอนนี้ก็ไม่ต้องให้พี่ตูนวิ่งแล้ว
พญานาคหาเงินเองเอออย่างนี้สิน่าไหว้

อยที่สุดมาประจำที่นครพนม
แต่แล้วแต่ตอนนี้ณจุดตรงนี้มีคนถูกหวยเยอะนะ
จี้เนาะบางคนบอกหมดเนื้อหมดตัวก็ถูกหวยตั้ง
แล้วเธอไปซื้อป่ะตอนเธอไป ซื้อไม่เคยได้เลยพี่

ได้อะไรล่ะคะพาคนเป็นเก้าสิบแปดคน
ฉันซื้อ๕๐๖๐ใบแจกทุกคนที่ไปงานวันเกิด

คุณแม่มีบุญใช่ไหมคุณแม่มีบุญไปซื้อเลยอย่างนี้

ผีสาฮาตาซาตานตามคุณแม่ไปเก้าสิบแปดสิบคนบวชแบ่งบุญ
เดี๋ยวให้เกียรติคนที่ไปด้วย เออฉันก็ถามเว้ย

ฉันถามว่าพี่หนูถามจริงเวลาตั้งถ้าสมมุติพญานาคศักดิ์สิทธิ์อะ
ก็ต้องหาอะไรกินเองปิงก็ต้องอิ่มทิพย์สิ
ฉัน ถามอันนี้ คือคำถาม ที่ฉันถามแล้วจะ เอาเครื่องบวงสรวงมาตั้งให้เสียเงินทำไม คลิป นี่ไง ดูสิ เออ
ฉันถามอย่างนี้นี่นี่ฉันไม่ผิด เขาบอกมดดำเวลาที่เราจะบวงสวงพญานาคองค์เนี้ย
พญาศรีสัตนเวลาเขามาตัวพญาศรีสัตนคราชเขาไม่ได้ไม่ไม่ต้องการเครื่องบวงสรวงนะ
แต่บริวารที่มากับเขาคนที่จะให้โชคให้แล้วองค์นี้อาจจะไม่ได้เป็นคนให้ก็ได้
แต่เวลาบริวารพญานาคที่มานั่นแหละเป็นคนให้เขาว่าอย่างนั้น
ก็บวงไปอย่าถาม
ตอนนี้นะคะมีอีกเรื่องหนึ่งค่ะที่เป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อเลยน่าจะ เกิดกับเราบ้าง ค่ะ
แต่ว่าไปเกิดที่พม่านู่น วันนี้นะคะในอ่องโกโก เครือข่ายผู้สื่อข่าวชาวเมียนมา
เกิดเหตุที่ชาวอำเภอมูโด่ง
เขตจังหวัดมาละแหม่งนะคะประเทศเมียนมาเนี่ยชุลมุนวุ่นวายริมถนนคุณ

เนื่องจากว่าชาวบ้านนั้นพบพลอยดิบสีแดงจำนวนมาก
บริเวณลานถนนยาวนับสิบกิโลเมตร
นี่ไปแจ้ง เออ พลอยหล่นใช่ไหม
อยากได้ ไปแจ้งมาไปแจ้งมันเฮ้ย

คนไปไล่เก็บกันใหญ่เลย ทับทิมพม่าสวย

อยากได้อะ ขอซื้อได้ไหม

ในอ่องโกโกแจ้งว่าเหตุที่มีพลอยแดงอยู่บนถนนนั้น เกิดจากรถขนหิน จากภูเขาผ่านเส้นทางดังกล่าวเอาหินเนี่ยไปถมถนนที่เสียหายไม่ได้ขนพลอย และบ้านเรือนในช่วงหน้าฝน ทำ หล่น
ปรากฏว่าหินและดินที่ขุดมาพอเขาเทปุ๊บกลายเป็นพลอยดิบสีแดงค่ะคุณ
ไปขุดที่ไหนมาเพราะคุณเอ้ย

มีมูลค่านับล้านบาทไทยอันนี้คร่าวๆนะ
คร่าวๆว่านับล้านบาทไทยน่าจะเกินเพราะว่าทั้งคันรถเลย
แล้วตายแล้วอยากให้เอามาขายให้เราอยากให้เขาเอามาขาย
มีคนไปเก็บกันใหญ่เลย ไม่มันสวยนะเธอ

บางคนเก็บได้เป็นร้อยกะลัด

แล้วก็ขับมาแล้วก็เทให้ถนนเนี่ย

พอแตกออกมาดินกลายเป็นพลอยเม็ดอย่างนี้

มันยังต้อง ต้องมีเยอะมากขนาดนี้
ตอนนั้นที่ผู้นำคนเก่าเขาเจาะอุโมง
มีเหมือนกันใช่ไหม ไม่เคย อ้าวเธอรู้

เขาก็เจาะอุโมงตอนที่ทำเมมิดอร์

คุณไม่มีสิทธิ์สร้างแบบอะไรแปลกประหลาด
แล้วก็จะมีอุโมงที่ทะลุไทยชายแดนได้

ไปเจอเหมืองหยกเหมืองเพชรไง

อยู่ใต้อุโมงที่เขาขุด

ใช่ไหมล่ะเธอกูก็หยุดก่อน

นั้นยังมีเยอะอยู่ ไปเอาหินมาถมแล้วเป็นพลอย

ตอนแรกเมืองเมืองนี้ให้สัมประธานประเทศจีน

น้ำไปร่อนน้ำไปเจอแต่ทองทั้งอันก็ปิด

แล้วก็สุดท้ายก็มารอดก่อน

ไม่เห็น ดอกไม้ เธอติดดอกไม้อะไรของเธอ

ในระหว่างที่ฉันอ่านเขาจะติดดอกไม้ทำไม
ทางทีมงานก็เห็นว่าหัวโล้นไปวันนี้

นางกลับจากญี่ปุ่นแล้วนางดูเป็นผู้ชายขึ้นนะเนี่ย

โอ้คุณแม่ไม่กินยาคุมเดี๋ยวไม่แข็งแรง

เอ้าไปอีกหนึ่งข่าวค่ะ
ก็เป็นเรื่องของพารามอเตอร์ตกที่เชียงใหม่นะคะ
นักท่องเที่ยวเรียกว่าอวัยวะเพศขาดเลย

ร่มบินพารามอเตอร์ของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติขัดข้อง
ขณะที่นำเครื่องขึ้นได้เพียงแค่สิบวินาทีเท่านั้น

แล้วก็ร่างเนี่ยนะคะก็คือ
ของมหาวิทยาลัยราชพัฒน์เชียงใหม่
อยู่ที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่

ดูเหมือนไม่แรงนะแต่ว่าทำให้นักบินที่เป็นเจ้าของเครื่องชาวสวิตเซอร์แลนด์ได้รับบาดเจ็บขาหักเลย
ส่วนนักท่องเที่ยวหนุ่มชาวเกาหลีใต้
ผู้โดยสารได้รับบาดเจ็บสาหัส
ถูกสายเข็มขัดนิรภัยแล้วก็สายร่มบาด
และรัดบริเวณสะโพกบาดเจ็บสาหัส
และยังตัดอวัยวะเพศจนขาดด้วย

เจ้าหน้าที่นี่ก็ช่วยนำส่งโรงพยาบาลทั้งสองท่านนะคะ

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่แปดตุลาคมที่ผ่านมา

เจ้าหน้าที่สำนักงานทะเบียนและธุรกิจนำเที่ยว
กระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา
ก็ไปตรวจสอบพบว่าสถานประกอบการท่องเที่ยว

ไม่ได้มีการขึ้นทะเบียนสถานประกอบการ

จึงทำให้เข้าให้ข้อมูลกับพนักงานสอบสวนสพแม่ริม
เพื่อให้ที่ดำเนินคดีฐาน
ไม่มีใบอนุญาตประกอบกิจการค่ะ
ซึ่งมีโทษจำคุกไม่เกินสองปี

ส่วนทางคดีอาญานะคะพันธุ์ตำรวจเอกปียพันธ์
พัทรพงศรีนรองผู้บังคับการ

ซึ่งต้องรอให้อาการบาดเจ็บดีขึ้นก่อนด้วยนะคะ
ขณะนี้ตำรวจก็จะเข้มงวดสถานประกอบการ

เพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้น

เพื่อที่จะนำเอกสารไปยื่นบริษัทประกัน

ก็ต้องรอเช็คว่ายังไง

คือมันมีสายรัดอยู่ตรงช่วงนั้นพอดี

ปลาไหลสีทองอีกแล้วแองจี้

หล่อนมาแล้วชอบให้ฉันอ่านเรื่องปลาไหลสีทองอีบ้า
ฉันบอกคือจตุจักรมีขายเยอะเยอะเธอ

มากก็ได้เดี๋ยวเราค่อย
ที่จะไปหาปลาไหลเอาเรื่องเนื้อสุนัขของฉันก่อน
ที่ฮานอยค่ะฮานอยประเทศเวียดนามนะครับประกาศยกเลิกการรับประทานเนื้อสุนัขภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้ว

ขั้นตอนทางกฎหมายที่ยาวนานนะคะเขาจะกระตุ้นให้ประชาชนเลิกรับประทานเนื้อสุนัขที่ประเทศเวียดนามนะคะ
ก็เกิดที่เมืองฮานอยประเทศเวียดนามเนี่ยประกาศห้ามขายเนื้อสุนัขในหลายอำเภอละ
แล้วก็ในเมืองหลวงด้วยนะคะตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เป็นต้นไป
ตอนนี้เขาพยายามจะประชาสัมพันธ์โดยมีรายงานจากนายเหงียนงกซันผู้อำนวยการกรมอนามัยสัตว์ประจำเมือง
กล่าวกับผู้ผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์ว่าตามทิศทางของคณะกรรมการประชาชนเกี่ยวกับการลดละเลิกการรับประทานเนื้อสุนัขเนี่ยกำลังวางแผน
แล้วก็ทยอยจะลดลดลดแล้วก็ยกเลิกการค้าการค้าให้หมดไปภายในก็ยกเลิกการเสิร์ฟด้วยแน่นอนนะฮะ
ไม่ฆ่าไม่ขายมันก็ต้องหมดแหละใช่ไหมฮะอีกกี่ปีอีกสามปี
คณะกรรมการของประชาชนขอร้องให้ประชาชนเลิกรับประทานเนื้อสุนัขและเนื้อแมว
และเร่งให้องค์กรในพื้นที่ทำแคมเปญเพื่อตักเตือนผู้ที่
มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องเสี่ยงนี้นะคะเพราะว่ามันติดโรคร้าย
และทำให้ถึงแก่ชีวิตได้นั่นคือโรคพิสุนักบ้าและโรคฉี่หนู
ซึ่งเกิดจากการรับประทานเนื้อสุนัขและเนื้อแมวนี่แหละ

เออการฆ่าใช่สิ
มีผลด้านลบต่อภาพลักษณ์ของเมืองฮานอยครับ
ร้านอาหารที่ขายเนื้อสุนัขและเนื้อแมวอยู่มากกว่า หนึ่งพันสิบสาม ร้าน
เขาไม่ทราบตัวเลขที่แน่นอน หนึ่งพันสิบสาม ล้านนี่คือประมาณ

เขาคาดว่าการฆ่าหมาสุนัขที่รับประทานประมาณห้าล้านตัวต่อปีนะ
เขาเอาหมาที่ไหนมาฆ่ากันนะคะ
ส่งไปจากอีสาน ก็เห็นเขาห่อ มีเยอะเนาะ
เห็นมีต่างชาติ ไม่แต่เห็นตามบ้านเขาก็ขายกันด้วยใช่ไหมเธอ
ขายตัวละร้อยสองร้อยอย่างนี้ ก็เห็นคลิปอะบางทีเขาก็ขังไว้
แล้วก็พอจะกินก็มาตีตีเอาแต่คนถ่ายก็แอบ
มีมีคนไปถ่ายน้องหมาออกมาจากฟาร์มที่เขาจะ
ไอ้นี่หมาที่ต่างประเทศอืมโดยแอบเห็นคลิปอยู่ เป็นฟาร์มเลยเหรอ
มีเป็นฟาร์มเลย ตอนนี้ประชาชนก็สนับสนุนนะ
แต่นี่เป็นข่าวจากทางการเขาบอกว่า

แล้วก็ผู้คนให้การสนับสนุนได้อย่างกว้างขวาง

แต่ว่าก็ค่อยไปเนอะ

พี่ เราตื่นเต้นกับหมานี่เธอเป็นนู้น

คือเมื่อก่อนนี้อย่างแบรนด์เนมทั้งหมดมันใช้จราเข้จากประเทศไทยหมด

วันหนึ่งหนังจราเข้จากประเทศไทยตอนนี้ราคาตก

พินาศหมดเลยธุรกิจเมื่อก่อนที่บอกว่าคนใครเปิดฟาร์มจราเข้รวยเปิดฟาร์มจราเข้รวย
เพราะว่าคนสั่งหนังจราเข้เนี่ยมาจากประเทศไทยคือหลังบริษัทฟอกเขาไปสั่งจากเวียดกาเมน
ตอนนี้กาเมนต์ในประเทศไทยแทบจะไม่เหลืออยู่แล้ว

กาเมนต์ไปอยู่ที่คัมโบเดีย

ปรากฏว่าตอนนี้เขาก็เลยสิ่งที่เขาบอกว่าตอนนั้นเงินแม้กระทั่งจะจ่ายเงินเดือนพนักงานยังไม่เหลือเลย
เขาก็เลยตัดสินใจจากเสียเจ้าของโรงงานจราเข้นะ

กลายเป็นคนต้องไปต่อคิวจราเข้กินจราเข้กัน

เหมือนที่วันนั้นมาออกรายการตลาด

แต่อร่อยเหมือนกินเนื้อไก่อะไรอย่างนั้นเลย

บองตานเธอเคยกินแล้วเหรอ?

เจ้าของร้านเขานั่งอยู่เขาให้ลอง

พี่แหม่มก็กิน พี่ไม่ได้กินเหรอ ฉันแสดง ไปดูเทปเลย
เข้าใจว่าทุกคนกิน เคยสอนหนูว่าเวลากินน้ำกินอะไรให้คนเชื่อต้องแบบ
เฮ้ยจริงปะเนี่ย แล้วพี่พี่หนุ่มแหม่มกินไหม
คุณนายหนูแหม่มกล้ากินหมดอยู่แล้ว
กินอยู่ด้วยกันสอง กล้ากินหมดอยู่แล้ว ฉันก็หลบไหล่นิดนึงแล้วก็
เอาเหรอพี่เหมียวเนียนมากอะนี่ไงนิสัยนะ
นี่ไงมีปากท่อ ปากท่อจังหวัดราชบุรีใช่ค่ะ
ตอนนี้เขาขายกันแบบทั่วไปเลยอะเนาะ
เขามาที่รายการเลยพี่แล้วตอนนี้คือเขาบอกเขาก็พลิกฟื้นได้
จากแบบว่าไม่มีเงินเดือนจ่ายพนักงานนะคนเริ่มติด
แต่เขาก็จ่ายแบบอย่าไปหวังว่าจะได้รวยกลับมาเหมือนเดิม
คงไม่รวยล่ะวันนี้คือขอให้แบบว่าจ่ายมีเงินเลี้ยงคนงานได้
ก็เลยกลายเป็นธุรกิจอุตสาหกรรมครอบครัว
อีกหนึ่งข่าวค่ะเป็นคลิปที่แบบว่าน่าหวาดเสียวมาก
พอโพสต์ไปปุ๊บเนี่ยกลายเป็นว่าเป็นเหตุการณ์สุดหวัดเสียว
ที่สถานีรถไฟหัวหมากนี่เองนะคะ
ขณะที่รถไฟกำลังแล่นมาแบบปกติเลยเนี่ย

แต่ผู้ชายคนนี้ ไม่เข้าใจ

เขาต้องรู้ว่ารถไฟจะมาแล้ว

แต่ขณะนั้นก็เนี่ยชายคนนี้ก็เดินทางข้ามรถไฟ
โดยที่ไม่สนใจเสียงแตรที่บีบ

นี่ดูสิเกือบรถไฟชนอีกแค่นิดเดียว
หลายคนเข้ามาคอมเมนต์อย่างหนักหน่วงมากค่ะ

เกือบทำให้คนขับรถไฟนั้นกลายเป็นฆาตกร

ครั้งหน้าคุณอาจจะไม่โชคดีแบบนี้ก็ได้

เขาบอกแบบนี้บางคนเหมือนมีอะไรบังนะ
วันนี้เขาบอกคนร้องกรี๊ดเลยนะ ไม่อย่างนี้เราก็ยังตกใจอยู่เลย ไม่เห็นเขาจะไม่ บอกคนร้องกรี๊ดเขาก็ไม่ได้ยิน
อะไรเลยนะบางคนเหมือนกับอะไรบังอะไรอุดน่ะเหมือนไม่รู้อะไรเธอ ไม่ไม่รู้คิดอะไรอยู่เลยอันนี้

ถึงที่ตายอะเนาะ ไม่ใช่แต่แบบ งงมากคือถ้าสมมติรถไฟพยายามจะเบรกอะมันก็อันต

ไม่ได้อยู่แล้วรถไฟเบรกไม่ได้อยู่แล้ว งานเข้าไปอีกดูสิ มันมีกล้องวงจรปิดทุกจุดอยู่แล้ว เลยอะ มีต้องมีต้อง
ต้องมีเดี๋ยวนี้ต้องมี อยากตบหน้าจริงๆเอาปลาไหลสีทองมาให้ฉันอ่านอีกแล้วไม่มีข่าวอื่นจะให้ฉันอ่านกันเหรอ ฮะ แม่ มันเป็นเรื่องที่คุณแม่สื่อแบบสื่อสารกับคนดูได้อย่างชัดเจน ปลาไหลสีทองอะนะ
คนเชื่อเลยคุณแม่ เดือนหนึ่งเธอจะจับปลาไหลมาให้ฉันกินสักวันหนึ่งไหมวะ
เจ้าของบ้านพบปลาไหลประหลาด

ไปพบถึงเนี่ยคุณจำเนียน

นี่ไงตัวมันสีเหลือง แองจี้ทองตรงไหน
ท้องท้องท้องนี่ เดี๋ยวจบรายการเดี๋ยวหล่อนไปตลาดปลากับฉันนะ
หน้าตามันน่ารักเธอ ลูกตาใหญ่โต
เรื่องของเรื่องเนี่ยเจ้าของบ้านถึงขนาดแจ้งนักข่าว
นักข่าวก็ไปที่พยาวเพื่อไปเจอจ๊ะเอกับปลาตัวเนี้ย
นักข่าวไทยรัฐก็หลอกง่ายดีเนาะ
นักข่าวไทยรัฐก็เออก็หลอกง่ายกันดีเนาะ

ด้วย เป็นปลาไหลพิเศษไว้ดูดีดูดิคนคนอันนี้ชาวบ้านโดนจุดธูป จุดธูปเลย ประเด็น

คือนักข่าวไม่มีอะไรทำไปจังหวัดพยาว
เพื่อไปดูปลาไหลสีทอง
ของคุณจำเนียนอายุหกสิบหกปีเจ้าของบ้าน
มีทั้งญาติผีน้องทั้งชาวบ้าน

รักจริง เออหน้าตามันประหลาดนะ หน้ามันดำ
คนเนี่ยไปถึงนักข่าวไปถึงคนกำลังดูปลาไหลสีทอง
สีเหลืองอ่อนอารามปนชมพู

ลำตัวนี้ประมาณยี่สิบนิ้ว
แต่เขาบอกหางและปากนี่มีสีแดงถึงบอกเมื่อกี้บอกน่ารัก

เขาให้เทียบเลยว่ามันไม่เหมือนกันยังไงเห็นเปล่า

ก็ฉันปล่อยปลาไหลบางทีมันก็มีสีนี้ไหมแองจี้อีบ้า

ยามว่างในตอนเย็นก็วิถีชาวบ้าน
เขามักจะออกไปหาปลาไหลตามทุ่งนา
โดยการใส่ตุ่มตุ้มดักปลาไหล

กระทั่งไปตรวจสอบจุดที่ดักปลาในตอนเช้า
จึงพบว่ามีปลาไหลสีทองเข้ามาอยู่ในตุ้มดักปลาไหลของตัวเอง

เพราะการได้พบกับปลาไหลทองมันไม่ได้พบกันง่าย
ง่ายมันเป็นปลาไหลที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ
เชื่อว่าปลาไหล่จะนำโชคดีมาให้กับผู้ที่พบเจอ
ตนจึงจับปลาไหลตัวนั้นแทนที่เอาไปกินก็
แถวบ้านมีเยอะแยะเลยค่ะปลาไหลสีทอง
แล้วฉันจะอ่านข่าวต่อไปเพื่ออะไร ไม่
เดี๋ยวคุณคะชื่อคุณค่ะชื่อคุณค่ะปวดขี้ที่ศรีธัญญา

บ้านแถวบ้านเลยปลาไหลสีทองแองจี้เธอเห็นคนประชาชนไหม

จากการสังเกตมันเป็นคนเลือกข่าวค่ะ

ลำตัวเนี่ยสีออกเหลืองทอง

ไม่ใช่สีคล้ำเหมือนปลาไหลทั่วไป
มาเมื่อกี้เนี่ย มันไม่เหมือนที่อื่นจริง

เอางี้นะไม่ต้องรู้แล้วปะเหลิงปะไหลอะไร

ถ้ามีจุดทูปมาขนาดนี้
ไม่ออกคุณแม่ ไม่ถึงเวลา นั่นดิ แล้วคนแห่ไปดูปลาไหลเลยอะ
มันคือมันเป็นเรื่องของสัตว์โลกน่ารักไงคุณแม่
เป็นอาณาจักรของแอนิมอลที่แบบว่าเฮ้ยมันมีแบบนี้ด้วยเหรออะไรอย่างนี้
มารวมกับข่าวเนื้อสุนัขกับอะไรเนี่ย
เป็นฉันฉันนั่งอ่านข่าวงูเข้าเซเว่นยังดีกว่า

วยออกงั้น ตอนแรกหนูจะเอาข่าวนี้คุณแม่อ่านแล้วคุณแม่ก็จะด่า

มาให้กูอ่านแต่งูให้กูอ่านแต่งู
เดี๋ยวคอยดูนะเดี๋ยวใกล้หวยออก
ข่าวกล้วยแม่งเป็นโรควิตกจริตเหรออีบ้า
เห็นกล้วยก็ไม่ได้เห็นงูก็ไม่ได้เห็นปลาก็ไม่ได้

นะคะแม่อ่าพี่น้องต่างๆนะคะ ที่ดูอยู่นะคะข่าวใส่ไข่

ส่งไลน์มาด่าเลยนะคะคุณแม่มดไม่ให้ไม่ให้เลขแล้วค่ะ
นี่เวลาหนูไปไหนนะทุกคนจะต้อง

ถามพี่มดดำถามพี่หนุ่มกัญชัยหน่อยสิ

ฉิวเฉียดเลยสักตัวหนึ่ง
คุณยังจะมานั่งฟังเล่นหัวเยอะก็จะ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

เดี๋ยวขอใบหน้าอีกทีเข้า
คนในวงการเหรอเธอไม่ใช่คนในวงการนอกวงการ
เป็นลูกคุณหนู คนไทยหรือว่าอยู่ที่

เขาไม่ให้เปิดเผยเปล่า ไม่น่าสงสารน้องเขา
แต่จริตมันยังไม่รู้อะสิ รู้ หนูรู้คุณแม่ หนูรู้จักเลยแหละ อ๋อเหรอ ดีกว่าคุณผู้ชม อยากรู้เลยเนี่ยช่วงหน้าเดี๋ยวมาฟังค่ะ เจมส์จิมีแฟน เอาปิดดีกว่าค่ะ ข่าวหน้าลายระเบิดแน่
เวลาที่ซุปตาทั้งหลายเวลาเขาจะไปเดินกับผู้หญิง
เขาจะไปเดินกับแฟนเคยเห็นแบบแปลกสุด
คืออะไรบ้าง แปลกๆ ใส่แว่นใส่หมวก เออทุกวันนี้มันใส่
หมดกระจอกไปแล้วว่าต้องใส่แมสต้องแบบว่า

เขาก็ไม่อยากให้ใครเห็นคุณแม่เพราะตอนนี้ตอนแรกคน เคย เขาเคยมีแฟนไหมเธอ อ๋อ
มีแฟนตลอด ตอนสมัยตอนที่ก่อนเข้าวงการที่เขาเป็นแบบนักเรียนอะเขาก็มี แล้วเขาก็เลิกกันไป เล็ก ๆ อยู่เลย ไม่แล้วตกลงอันนี้
ขอให้ประนามการเขียนสคริปต์ฉันทำทีวีมาสิบกว่าปี ดูการเขียนสคริปต์อุบาท เดี๋ยวเดี๋ยว

ไปเรียนหนังสือสมัยการเขียนสคริปต์
แล้วมันให้กูมโนไปเรื่อยห้านาทีว่ะ
แกพูดมาตั้งห้า ไม่คุณแม่ ไม่ใช่
หนูเคยให้ยาวแล้ว แล้วคุณแม่มดก็อ่านจนหมด
พออ่านคือเขาจะให้ยาวให้สั้นคุณแม่มดจบเท่าเดิม

มาลัยไทยรัฐเลยอะ

คือข่าวคุณคิดว่ายาวใช่ไหม

นอกนั้นคือความรู้ส่วนตัวล้วน
อย่าทิ้งพรุ่งนี้ใช้ได้อีกหลายข่าว

อ

หนูแค่ให้หัวเชื้อเห็นไหม

เวลาดาราเขาไปที่ไหนเขาใส่ยังไงเห็นไหม

ติมได้เห็นไหมล่ะ

เจมส์จิรายุควงสาวนอกวงการเดินย่านสีลมปิดปากข่าว

ถึงแม้จะใส่ผ้ามาสหน้ากากก็ไม่พ้นสายตานุ่ม
เจมส์จีรายุควงสาวนอกวงการเดินกระหนุงกระหนิงย่านศรีลมด้วยกัน

อะข่าวต่อไปเชิญค่ะ

คือที่สิ่งที่สิ่งที่แองจี้มันให้ฉันทำ
ไม่คนตอนนี้คนอยากรู้ไงว่าน้องเจมส์จิมีแฟนจริงไหม เธอแต่นางมีแฟนใช่ไหม
มีแต่คนชอบคิดว่าน้องมันมโนกุ

เขาก็ดีเขาก็แบบไม่ได้อยากจะเปิดตัวเปิดตัวอะไรเขาก็อยู่ในที่ของเขา เออเขาอยากเป็นคนธรรมดาไงคุณแม่ เขาก็ไปไหนมาไหน

เพราะว่าพอพูดออกข่าวหายไง
ไม่ได้กินแล้วไงหายเขาก็ไปเขาก็โป๊ะไงเขาก็ไปเอาคนอื่นไง
โอ้เธอแต่เจมส์จิมันก็หล่อไหมผู้หญิงมันจะหายเหรอ ก็แบบน้องชื่อ

กับว่าแบบมีอะไรสีขาวๆเบา ผู้หญิงที่ ผู้หญิงชื่อน้องผู้หญิงมีอะไรสีขาวๆเบา ๆเป็น สีขาวๆเบาๆ เอาไม่รู้แล้วค่ะคุณแม่ ปุยนุ่นปุยฝ้ายสำลี ปุยฝ้ายปุยนุ่นอะไรอย่างเงี้ยแหละ ดูแล้ว พี่ ๆนางเป็นเน็ตไอดอลเหรอ ไม่เน็ตไอดอลที่เป็นธรรมดา

น่ารักเนอะ แล้วนางไปเจอกันที่ไหนเธอ ก็น่าจะที่เรียนมั้งก็เจอคง เจมส์จีเบนจะออกมา
จอผู้เจอคนเลย เจมส์จิเรียนจบแล้วไปเรียนที่เรียนอะไร นางเรียนจบแล้วคงจะเจอที่มอรังสิตนี่ไงนาง
เพิ่งเรียนจบมาไง รู้สึกมันจะต่อด้วยนะ จบแล้ว นี่ไงเดี๋ยวทีนี้คนไปตามหากันใหญ่
เลยมรังสิตมีคนไหนนะ น้องเจนมาโกรธพี่นะพี่มดดำนะ ไม่ไม่ไม่ผู้หญิงอยู่ม.
งสิตเหมือนกันใช่ไหม ก็น่าจะเรียนแถวๆนั้นเลยค่ะ เริ่ม แล้ว มดดำ เริ่มแล้ว เนี่ย บอกนะว่าแองจี้แองจี้ไปเจอเขาพร้อมกับน้องผู้หญิงคนนี้เหรอ

บ้านเธออยู่โพลิพัสเธอสารแหน่อะไรไปแถวนั้น
เอาก็อยู่ใกล้โซนปฐุมไงคุณแม่ เลยไปนิดเดียว อ๋อมันออกไปข้างหลังได้
ไม่คุณแม่เขาจะไปเดินอยู่แถวมรังสิตทำไมล่ะ
เขาก็เดินที่อื่นบ้างสิคนนี้นี่เขาไปเจอที่ศรีลมเลย
อ๋อไปกินข้าวไหมล่ะ โอ้ร้านอาหาร
อาหารเยอะแยะ เดี๋ยวคุณแม่จะไปตีมวยเดี๋ยวคุณแม่ก็ไปโผล่นู่น

สีลมน่าจะเป็นแบบคนสูงอายุหรือว่าพวกนักธุรกิจหรืออะไรอย่างนี้ไง

มันก็ต้องเป็นบ้างอะเนาะ

น้องเขาก็น่ารักนะเขาก็คบกันดี

เกือบแล้วเนี่ยเกือบจะหลุดแล้วเนี่ย ไม่ได้ค่ะเดี๋ยว
คนจับจ้องเยอะยังไม่มีใครรู้เลย ค่ะ เออ นะ จริต

คู่นี้เขาเรียกว่าสมบูรณ์แบบ

ในวันที่สิบตุลาคมนี้ทั้งสองคนก็เข้าพิธี
มั่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ

หลานสวยมากเยอะอยู่ค่ะ

น้อยกว่ารถเมย์ ยี่สิบต้น น้องผู้หญิงอายุเท่าไหร่

พี่เคลลี่เขาชอบแบบนี้ของเขาสาวน้อยเขาน่ารักคนนี้นะ
สำหรับงานพิธีมั่นแล้วก็หลังน้ำพระพุทธมนต์ในครั้งนี้
เบาสาวก็เรียกว่าจัดงานกันแบบภายในนะคะ

ซึ่งมีญาติผู้ใหญ่ของทั้งสองฝ่ายนั้น

คุณนิววงศกรคุณนาวที่สานาศ
คุณเชนธนาคุณซีศิวัฒน์เอมี่กลิ่นปฐุม
โดยที่บรรยากาศในงานก็เต็มไปด้วยความชื่นมื้นนะคะ

กลิ่นอายของความรักของทั้งคู่นั่นเอง
ส่วนเรื่องของงานฉลองมงคลสมรสนั้น

จัดขึ้นในช่วงต้นปีหน้าเป็นลำดับถัดไปจ้ะ
พี่เหมียวเคลลี่นี่คือรุ่นพวกพี่มาช่าพวกอะไรอย่างนี้เลยเนาะ
พี่เคลลี่ กว่าแล้ว เคลลี่สี่สิบแปด My God.
เหรอ แต่ดูเขาเด็กหมายถึงว่าเคลลี่ก็ไม่ได้ดู สี่สิบแปด ดู สี่สิบ แต่น้องเด็ก
แล้วน้องผู้หญิงน้องผู้หญิงเขาเล่นละครเหรอแองจี้

เวลามันมีแฟนเด็กมันจะชุ่มชื่นจริงเธอ

เราจะอ่านเพจเขาทุกวันนะแล้วเขาก็จะอ๋อ
อีกสองวันอีกหนึ่งวันนี่มานี่เลย
ชื่อน้องปริมนะคะเป็น

ปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกปราบปลื้มมากดูหน้าอีพ่อนะคะ

ก็ยังรู้ถึงความปราบปลื้มเป่งออกมา

มุมกล้อง เลยนะแบบนี้เรียกว่าพี่ปริมได้ไม่เหงาแล้ว

กลายเป็น สรุปบ้านของเบนซ์ก็กับชายชาติโยดมลูกสาวลูกสาวคู่

มีลูกน้องสาวด้วย อ๋อมีแล้ว
เนาะมันถึงยุคที่เรามาอ่านข่าวเพื่อน

มีลูกกันหมดแล้ว เพื่อนกันดิ เธอหลานสินใจฉันเป็นย่าฉันไปเรียกตัวเองว่าป้า ฉัน
เรียกตัวเองว่าป้าแล้วสินใจย่าย่า ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะอยู่ในวงการจนถึง นานขนาดนี้ใช่ไหม
ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะอยู่มาถึงอ่านข่าวเพื่อน

ข่าวเพื่อนหนูว่ายังโอเคนะพี่นะ
ออกไปได้เลยนะคะ เดี๋ยว

ตื่นเช้ามาฉันมีงานทำฉันแฮปปี้
ก็อยากเป็นเหมือนคุณนายม้าออนภาอย่างนี้

งานทุกวันเลยพี่ม้าเนี่ย วันละหลายงาน

เอาดูสิออนภาทีท่าจะตายมีไหมล่ะ
ไม่มีไม่มีเขาต้องสวยตลอดไม่ได้ไม่ได้

Comeback คอนเสิร์ต สิบหก พฤศจิกายนนี้นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ามาฟังข่าวนี้กัน
ใครจัดใครจัด อยากจะให้มาฟังตอนที่ไม่ได้อยู่ใน
ข่าวเหลือเกินออกรถออกชาติมากไปคนนี้ค่ะคุณแพทย์นับประพาครับ
ผม คุณแพทย์นับประพาลงรูปเซ็กซี่
คุณเบนเรสซิ่งก็เข้ามาคอมเมนต์เหมือนว่าเพิ่งจีบกันใหม่กันเลยทีเดียวนะคะ
ปกติเราจะเห็นคุณแม่สายสตรองคุณแพทย์ณปภาเนี่ยเป็นสายฮาตลอดเลย
ลูกชายอย่างน้องเรสซิ่งก็ถือว่าเป็นเด็กอารมณ์ดียิ้มง่ายเต้นเก่งเหมือนแม่เป๊ะทุกอย่างเลย
แล้วนานทีก็จะเห็นคุณแม่แพทย์เนี่ยเขาแต่งตัวแบบว่าลงรูปเซ็กซี่แบบนี้นะคะ
แล้วก็ลงแคปชั่นถามแฟนว่าแม่อยากเซ็กซี่
แล้วก็แฮชแท็กบอกว่าเอาจริงพอไหวเปล่าอะ
ซึ่งนอกจากจะมีชาวเน็ตเข้ามาตอบว่าคุณแพทย์เซ็กซี่อย่างนั้นอย่างนี้
เป็นเรื่องให้เป็นเรื่องว่าไปเจอกันในงาน แต่แพทย์มันก็ไม่มันไม่ค่อยอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
นางถามเลย นางไม่เก็บเลยนางถาม เอาไงก็ว่า เขาก็ถามชัดเจนว่าเขาจะยังไงกันอะไรแบบนี้เนาะแต่ว่าหลายคนก็แบบอยากให้กลับมา comeback นะเขาบอกว่าอยากให้กลับมาอยู่กันเป็นแบบครอบครัวเดียวกันอะไรแบบนี้เอาใจช่วยนะคะ เอาละเสกโลโซหลังจากที่
รักษาอาการไบโพล่านะฮะวันนี้คุณการวิภากรเนี่ยก็ประกาศว่าตัวเองจะกลับไปเป็นคนดูคิวแล้ว แล้วก็จะรับงาน
ก็แปลกนะแค่ประกาศรับงานงานเสกเต็มเลย มาเลย
ภากรโพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก ประเดิมโชว์แรกกับการกลับมาของเสกจะไปเล่นกันที่ร้านย่านเคหะบางพลี นะฮะส่วนร้านไหนยังไม่ได้เออไม่ได้คิวก็ให้คือตอนนี้มีร้านจองคิวเยอะ เพราะฉะนั้นคุณเสกจะกลับมาเล่นคอนเสิร์ตอย่างสมบูรณ์แบบหลังออกพรรษาเป็นที่แน่นอนแล้ว ล่ะฮะ ฮะ อืม ค่ะ บอก สิบหกพ ฤศจิกา เนาะก็เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นที่ไหน พฤศจิกา พรุ่ง นี้ เนี่ยแหละรูปล่าสุดแต่อ้วนหน่อยละพรุ่งนี้เราของงดหนึ่งวันเราจะถ่ายทอดฟุตบอล เรากลับมาทำไมเสียงไม่ค่อยเต็มใจ นี่คือรูป ล่าสุดเหรอ ครับ
พรุ่งนี้ขอลดงดหนึ่งวันนะถ่ายทอดฟุตบอลแล้วก็เรากลับมาเจอกันวันศุกร์หลังเคารพธงชาติไปกันก่อนนะฮะ สวัสดีค่ะ